ใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสด้วยนะคะ
พาไปดูสีสันการประดับโคมไฟขนาดใหญ่
ที่ตัดกับท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ฟิลิปปินส์กันดีกว่าค่ะ
นักท่องเที่ยวแห่ไปชมกันมากเลยทีเดียวนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้ค่ะเป็นความสวยงามอลังการของโคมไฟหลายพันดวง
ที่ก็เล่นสีสันล่อไปกับเพลงนะคะสร้างความตื่นตาให้กับทุกคน
โดยกิจกรรมนี้ก็ถือเป็นกิจกรรมประจำปีที่จัดขึ้นในจังหวัดปัมปันกา
ทางตอนเหนือของกรุงมณิลาประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
ทางนี้ก็เพื่อต้อนรับวันคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
วงล้อไฟเหล่านี้นะคะถูกสร้างโดยชาวบ้านในพื้นที่
โดยบางชิ้นใช้เวลานานไม่ต่ำกว่า สาม เดือน
และในการแสดงจริงค่ะทั้งหมดก็ยังถูกควบคุมแสงสีและการหมุน
ให้เข้ากับจังหวะเพลงด้วยแรงของชาวบ้านเป็นหลักค่ะ

ใช่เทศกาลนี้นะคะก็เลยเป็นการที่ทำให้เห็นความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน
ที่ยังคงรักษากิจกรรมที่ดำเนินต่อเนื่องมาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปี
และที่สำคัญยังเป็นเสน่ห์ที่สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดปัมปันกาปีละมหาศาล
และยังทำให้ที่นี่ถูกขนานนามให้เป็นศูนย์กลางของการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสของฟิลิปปินส์อีกด้วยค่ะ
ถ้าใครได้ดูไฟเบื้องหน้าสวยงามอยากให้ไปดูหลังเวทีด้วยนะ